ได้บอกสื่อบอกว่าเตือนหน่อย
นักร้องนุ่งสั้นหรือว่าท่าทางการเต้นยั่วยวน
ประโยคที่บอกว่าสื่อเองก็เตือนได้นี่จ๊ะ

สำหรับกรณีของคุณลำไยหายทองคำนะครับ
กับการแสดงที่เซ็กซี่ของเธอ
หลังจากสื่อเตือนแล้วตัวผู้จัดการคุณลำไยเองก็ออกมายอมรับนะ
บอกว่าพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไข
และตัวคุณลำไยเองก็พร้อมนะที่จะจับปรับปรุงแก้ไข
ทั้งเรื่องของการแต่งตัวและเรื่องของท่าเต้นต่าง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราแม่ก็อยากจะรู้

อยากจะไปดูว่าการขึ้นเวทีคอนเสิร์ตของคุณลำไยหายทองคำ
หลังจากที่นายยกรัฐมนตรีเตือนไป
และเป็นการขึ้นคอนเสิร์ตครั้งแรกหลังจากถูกเตือนนะ

จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างทีมข่าวของเราขับรถไปเลยนะฮะ
ไปที่สุราธานีไปเกาะขอบเวที
แล้วก็ถ่ายภาพมาให้คุณผู้ชมได้เห็นเลยว่า
ลำไยหายทองคำมีการแสดงเป็นอย่างไรครับ

เออแต่เท่าที่ผู้สื่อข่าวของเราสังเกตเห็นนะว่าการแสดงในค่ำคืนที่ผ่านมาของเธอเนี่ย
ล่อแหลมไม่วาบบิวเหมือนแต่ก่อน
คำว่าแต่ก่อนที่สามารถดูได้ในยูทูปนะ
คือเบาแล้วก็ซอฟต์ลงคุณเห็นชุดไหมล่ะ
ยังสั้นนี่ท่าโยกท่าเด้งอะไรของเธอเนี่ยนะ

ชุดแบบชุดไฮไลท์ชุดประจำของเธอเหมือนกัน
ก็เลยต้องใส่ขึ้นการแสดง

ไยหายทองคำพร้อมด้วยประจักษ์นวรัฐเจ้าของค่ายหายทองคำเรคคอร์ด
เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะถึงประเด็นร้อน
หลังถูกนายกรัฐมนตรีท้วงติงการแต่งกายและท่าเต้นล่อแหลมถึงสองครั้งสองครา
ก่อนที่จะมาพูดขอบคุณที่ค่ายรวมถึงตัวศิลปินนั้น
บอกว่ารับฟังแล้วก็ยอมปรับปรุงรวมเป็นครั้งที่สามอันนี้หมายถึงถูก
ซึ่งทั้งคู่กล่าวขอโทษสังคมกับข่าวที่เกิดขึ้นนะครับ
แต่ว่าภาพล่อแหลมซึ่งถูกขุดคุยออกมานั้น
เป็นภาพสมัยยังไม่ได้เป็นนักร้องเลย
พอข่าวนี้ดังขึ้นมาซึ่งจริงคุณลำไยเขาก็ดังอยู่แล้วล่ะ
ยอดวิวเธอตั้งยอดไลค์ใช่ไหมยอดแชร์นะสองร้อยกว่า
ล้านในยูทูป
ล้านเดียวก็ดีใจจะแย่แล้วนะ
นี่ สองร้อยสามสิบแปด ล้านนะครับ แล้วก็หลังจากนั้น

ไปขุดไปคุยไปภาพของเธอภาพสมัยก่อน
ภาพแบบว่าค่อนข้างจะล่อแหลมออกมานั้นนะครับ
ผู้จัดการและเธอเองก็บอกว่าเป็นภาพสมัยยังไม่ได้เป็นนักร้องเลย
ตัวเองก็ไม่สามารถที่จะลบภาพอดีตได้นะครับ
และการที่มีการกล่าวว่าเป็นเจ้าของท่ากระเด้งเก้าชั้น
เป็นเพียงคำเปรียบเปลยที่ผ่านมาไม่เคยแสดงแบบนั้น
อยากฟังเสียงคุณลำไยไหมคุณอยากฟังไหม?

งั้นฟังเสียงคุณลำไยหน่อยฮะ
เปรียบเปยมาจากหมอลำหมู่หมอลำซิ่งที่เวลากระเทย
ไปเต้นหน้าเวทีเขาจะเต้นโดดเด้าเก้าชั้นเหมือนกับอะไรอะเหมือนยิมนาสติก
แต่เขาเรียกว่านั่นคือการเด้าเก้าชั้นเหมือนกับสายย่อ
เราก็มองว่าการเด้าของ ลำไยเนี่ยเราพูดกันล้อเล่น

จริงเขาไม่เคยเล่าเป็นลักษณะเหมือนกับเธอที่เป็นเต้นด้วยซ้ำไป
ค่ะก็คือยอมรับว่าเมื่อก่อนเราแรงจริงนะคะคือแรงถึงแรงมากเลยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้คือเราได้เริ่มปรับลุคปรับอะไรให้เข้ากับ กลุ่มวัยรุ่นแล้วนะคะ
ก็คือภาพเก่าที่เราที่มีการบันทึกไว้หรือว่าการแสดงเก่าอะไรอย่างนี้ค่ะ

คำที่มันแรงเราก็จะรู้สึกแบบว่าน้อยอยู่ในใจนะคะ
แต่ว่าเราก็พยายามพยายามปรับ
แล้วก็พยายามแบบว่าไม่เสพข่าวเยอะจนเกินไปเพราะว่าบางทีเราเครียดเนาะ
หรือว่าเป็นดาวยั่วคนแรกในตั้งแต่ตั้งประเทศไทยมานะ

ก็อาจจะเป็นบกพร่องโดยสุจริตด้วยซ้ำไป
ใกล้เคียงกับ จริยธรรม

น้องก็พร้อมที่จะปรับเพื่อที่จะให้ เด็กเยาวชน
เอาเป็นเยี่ยงอย่างด้วยนะครับก็ฝากไว้ครับ
นะฮะดีแล้วปรับปรุงนี่ความคิดความเห็นของคุณผู้ชม
เนี่ยแต่งแค่พองามไม่ต้องโป๊ไม่ต้องโชว์เรือนร่างมากนะครับ
นี่คือเสียงจากคุณผู้ชมหน้าจอไทยรัฐทีวีในขณะนี้นะครับ
โดยทางด้านของเจ้าของค่ายก็บอกด้วยว่า
ตามที่คุณระเบียบรัฐพงพาณิชย์ออกมาตำหนินะฮะ
สายตรงถึงลำไยหายทองคำนะฮะ
เจ้าตัวเขาก็ขานรับคำติเหมือนกันนะครับ
ก็ตัวเจ้าของค่ายบอกว่าอยากให้มองว่าหายทองคำเป็นเพียงภาชนะ
ไม่ได้ส่อไปในทางที่ไม่ดีหรือสองแง่สองง่า

ไม่ได้หายหรือไม่ได้อย่างอื่น

เราก็ตามติดเกาะขอบเวทีให้คุณผู้ชมได้เห็นกัน